เพราะเมื่อวานนี้ที่วัดธาตุทองค่ะ
คุณแอฟพร้อมด้วยครอบครัวได้จัดพิธีชาปนกิจศพคุณพ่ออนุสร
ซึ่งก็มีศิลปินดาราและคนสนิทเดินทางมาร่วมไว้อะไรกันแน่นวัดเลยค่ะ
บรรยากาศในงานนะคะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
บริเวณเมนประดับไปด้วยดอกไม้และพรมสีม่วง
ซึ่งเป็นสีที่คุณพ่ออนุสรท่านชื่นชอบค่ะ
โดยพิธีชาปนกิจเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาที
คุณแอฟและน้องปีใหม่ได้เดินนำแห่ศพคุณพ่อรอบเมนสามรอบ
ซึ่งตลอดทางเราจะเห็นได้ว่าคุณแอฟพยายามกลั้นน้ำตาของความเสียใจเอาไว้ตลอดเลยนะคะ
กระทั่งเมื่อนำศพคุณพ่อขึ้นสู่เมน
คุณแอฟได้จุดทูปบอกลาคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
โดยมีลูกสาวน้องปีใหม่และหนุ่มนนกุลอยู่เคียงข้างตลอด
หลังจากนั้นค่ะก็มีคนสนิทของคุณแอฟทยอยเดินทางมาร่วมพิธีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณทิมพิธาค่ะคุณสงกรานต์เตชะนรงค์ปู่ไพวงศ์พี่มดดำหมอช้าง
รวมไปถึงท่านมุ้ยที่เดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งคุณแอฟเนี่ยรักและเคารพท่านมุ้ยมากนะคะ
ตอนที่ท่านมุ้ยพูดให้กำลังใจคุณแอฟถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
ก้มลงกราบทางน้ำตาท่านมุ้ยแบบนี้เลยค่ะ
ภายในงานนะคะนอกจากจะมีพระอาจารย์ที่นับถือมาเทศแล้ว
ก็ยังมีการแสดงโขนหน้าพิธีศพ
โดยในช่วงที่คุณแอฟและน้องสาวกล่าวไว้อาลัยถึงคุณพ่อ
มีบางช่วงบางตอนที่คุณแอฟน้ำเสียงสั่นเคลือ
เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าพยายามกลั้นน้ำตาแห่งความเศร้าเสียใจเอาไว้ตลอด
เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณอนุสรณ์ สถาปนิกสุดเท่แม้พ่อจะเจ็บป่วย พ่อยิ้มให้ลูกทุกครั้งแอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจ
และแล้วก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายนะคะที่คุณแอฟต้องส่งคุณพ่อสู่สวงสวรรค์
โดยครอบครัวได้นำหมวกใบโปรดของคุณพ่อมาวางไว้ที่หีบศพ
หลังจากนั้นค่ะแขกผู้ใหญ่ทั้งในและนอกวงการก็ทยอยขึ้นวางดอกไม้จันทร์สีม่วง
ก็มีทั้งท่านมุ้ยนะคะคุณทิมพิธาปู่ไพรวงศ์คุณสงกรานต์พี่มดดำแล้วก็หนุ่มนนกุล
ซึ่งคุณแอฟเนี่ยมาคนท้ายๆเลยนะคะได้พนมมือบอกลาคุณพ่อด้วยแววตาสุดอาลัยจริงๆค่ะ
โดยเช้าวันนี้ครอบครัวของคุณแอฟก็ได้ทำพิธีเก็บอัฐิและนำไปประกอบพิธีลอยอังคาร
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นคลิปพิเศษนะคะ
ซึ่งเป็นคลิปภาพที่หนุ่มนนกุลเนี่ยอยู่งานศพเป็นคนสุด
ท้ายแม่แอฟก็เรียกไปถ่ายรูปด้วยนะคะซึ่งเป็นมิตรภาพที่ดีมาก
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยคุณนนกุลนะคะได้ไปร่วมงานศพทุกวัน
ช่วยงานทุกอย่างอย่างเต็มความสามารถเท่าที่ตัวเขาเองจะทำได้จริงค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจจริงๆเพราะฉะนั้นต้องส่งกำลังใจให้แม่แอฟเยอะๆเลยนะคะ
แล้วก็ไปดูอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญที่สุดเลยค่ะร้อยเรียงเป็นคลิปวิดีโอให้กับแม่แอฟนะคะ
นนกุลเขาตั้งใจทำจริงๆแม่แอฟได้โพสต์เอาไว้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
ในคลิปค่ะก็จะมีเป็นภาพครอบครัวของแม่แอฟกับคุณพ่ออนุสร
ตั้งแต่ตอนที่แม่แอฟยังเด็กนะคะ
ไปจนถึงตอนที่แม่แอฟเนี่ยมีน้องปีใหม่
ซึ่งก็จะเห็นว่าคุณพ่ออยู่ในช่วงชีวิตสำคัญของแม่แอฟทุกช่วงชีวิตเลย
แล้วก็ในข้อความแม่แอฟค่ะก็ได้พูดถึงความรู้สึกบอกว่า

คุณพ่อเป็นที่พึ่งทั้งทางกายแล้วก็ทางใจให้ลูกเสมอ
เธอจะไม่ลืมความรักความผูกพันกอดหอม
และช่วงเวลาแห่งความสุขของเธอและคุณพ่อ
ท้ายข้อความค่ะเธอขอกราบพ่อด้วยหัวใจ
พร้อมความรู้สึกพ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไปด้วยค่ะ
อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ
ที่นนกุลได้ส่งกำลังใจให้กับคุณแม่แอฟนั่นเองค่ะ